เดชเสด็จพระราชดำเนินยังจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ
นอกจากจะเยี่ยมประชาชนแล้วก็ทรงดูแลสารทุกข์สุขดิบของประชาชนแล้วนะครับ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
ยังคงจดจำเหตุการณ์วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ได้เป็นอย่างดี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
พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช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
เฉลิมเป็นชาวอำเภอหนองจิกที่ชอบรำมโนรามาตั้งแต่อายุสิบขวบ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
และเปิดคณะมโนราของตัวเองใช้ชื่อว่าเฉลิมประพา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
ควบคู่กับการทำงานเป็นลูกจ้างของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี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

คือมโนราเสี่ยงพุทธยอดและมโนราล่ายนิ่มนวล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

ก็บอกพระองค์เสด็จแล้วในหลวงเสด็จแล้ว ก็ปั๊บปั๊บปงจึงก็รำเลยลูกพระองค์ถึงมาพอดี
รำแต่ละท่าที่รำมันไม่ได้นัดไม่ได้แนะ
ไม่ได้ กำหนด ชาวบ้าน

รำได้ทั้งแก่ทั้งหนุ่มนะ
บอกรำรำได้ครับเด็กก็รำได้งั้นพระเทพรำได้
พระองค์ว่างั้นบอกทำได้ครับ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

พระองค์นั่งยังไม่ได้ภาพนั้นนั่งยองๆอะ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

พระองค์ยิ้ม ยิ้มพยักหน้า
มีใครสักกี่คนที่มีวาสนาได้เป็นรูปพระบาท

แต่ตอนนั้นปู่ไป
ร้องนะ

คิดทีหลังเวลาที่เขาสัมภาษณ์อะไรนี่ปู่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

พระองค์เป็นมิ่งขวัญของประชาชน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

ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานเถอะลูก
เฉลิมแก้วพิมพ์จะอยู่ในวัยชราแล้ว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
เพื่อสืบสารพระราชปนิษฐาน
ตามที่เคยให้คำมั่นไว้กับพระบาทสมเด็จพระปรมิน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

เพียงแต่พูดว่าให้รักษาไว้อย่าให้

พระองค์บอกว่ามันไม่มีแล้วต่อไปข้างหน้าจะไม่มี
ให้รักษาไว้ให้สอน
สืบทอดเอาไว้ให้ได้นาน

นั่นคือคือพระองค์ท่านต้องการแบบนั้น
ทราบกันว่าลุงปู่ไม่มีชีวิตแล้ว
นั่นแหละปู่ตายถึงให้ลูกหลานจัดการแทน

ถือว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ตรัส
และเราก็ต้องรับ ลูก จุดธูปเทียนใส่กันมาก กันพลูกราบคุณครูเออลงสามครา
แล้วไหวเทพจุติจากทวันแม่เออจากแต่จันดาวดึงสาแม่นะ แล้วแม่ถือกำเนิดลงเกิดมา
คือแม่ศรีมาลาและองค์สำคัญ